ใช่ ว่าอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนอะไร ผมไม่ได้สั่งเสีย

น้องเองยังไม่พูดสั่งเสียเลยเราไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิด

มันเร็วมาก

พุทธเงียบมา่นะครับ

คิดว่าสาเหตุที่ ลูกผมอะ

ใช่ครับ เพราะว่าผมถามผอแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนให้ผม
ผมก็พูดอยู่คนเดียวเขาเงียบอย่างเดียว
ไม่มีคำตอบแม้แต่คำเดียวให้ผมเรื่องนี้ครับ
อันนี้เราอยากฝากถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงครับ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะช่วยมีความรับผิดชอบหน่อยครับ
ชีวิตคนมันทั้งคนนะครับ ถ้าไม่เจอกับลูกใครก็ไม่รู้กับเรื่องนี้
ผมมีลูกสาวคนเดียว มันทำใจลำบากครับ
มันก็อยู่ยากด้วยครับในการใช้ชีวิตต่อไปครับ
น้องอะไปเรียนปกติ ไปเรียนปกติเนี่ยไม่มีไข้นะคะ
ปกติโรคประจำตัวก็ไม่มีไม่ได้มีอาการอะไรเลยน้องไปเรียนปกติตอนเช้า
แล้วช่วงเที่ยงน้องนอนพักผ่อนน้องบอกว่าน้องครูให้นอนพักผ่อน
เพราะไม่น่าจะเป็นคาบว่าง อันนี้น้องบ่นน้องเพลียน้องก็เลยขอนอน
น้องบอกว่าหนูหลับไปเลยแม่หนูหลับไปเลยวันนั้นอะ
เพราะว่าหนูปวดหัว แล้วพอตื่นมาก็เวียนหัว
แล้วเพื่อนอะจับตัวบอกว่าน้องครีมเป็นไข้หรือเปล่าตัวร้อน อะไรอย่างเงี้ย
พอบ่ายสองมันเป็นเวลาฉีดยาก็เข้าแถวฉีดยา
แต่ไม่ได้วัดไข้ตอนฉีดยาวัคซีนนะคะ คือฉีดยาเลย
มาทีเดียวเลยบ่ายสามโมงครึ่งกลับบ้านเพราะเลิกเรียน
อาเขาก็ไปรับกลับมา กลับมาที่บ้าน
พอรับกลับมาที่บ้านแล้วอะ น้องเอาบ่นว่าปวด
ปวดแขนแล้วก็จุกอก น้องบอกว่าน้องอ้วกไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตัวร้อนหนักน้องมานอน แต่เนี้ยตอนเย็นห้าโมงหนูเลิกงาน
รับลูกหนูกลับมาบ้านหนู รับกลับหนูก็คือ
ก่อนนอนก็ให้กินยาเม็ดนึงกินยาเม็ดนึงแล้วเข้านอน
พอเข้านอนแล้วอะ คือน้องก็ยังบ่นเจ็บอยู่
จุกเขียวเหมือนจะจะอ้วก แล้วก็เราหลับไปพอเช้ามาหก
ปลุกให้ไปโรงเรียนเพราะมีเรียนชดเชยวันเสาร์
ก็ไปส่งเอ็มที่โรงเรียนเจ็ดโมงเช้า แล้วก็หนูก็กลับบ้านแต่
อาเขาอะบอกว่าครูอะมาส่งที่โรงเรียนเอ้ย
มาส่งที่บ้านบอกว่าน้องอะซีดปากซีดหน้าซีดไม่ไหว
สองโมงเช้านะไปส่งเด็กสั่งแปดน้องไม่ไหวอย่างเงี้ย
ให้กินยาแล้วก็เลยโทรไปถามบอกว่าก็ยังชั่วแล้ว
ดูไข้เลือดออก แล้วก็รอผลน้องก็บ่นแต่จุกแล้วจะอ้วกอย่าง
ประวัติว่าอะไรอะไรน้องก็เล่าว่าฉีดวัคซีน
หนูจุกอยู่ตอนนี้หนูจุก แล้วหมองั้นเดี๋ยวจ่ายยากลับบ้าน
ก็พอกลับบ้านไปช่วงเย็นก็ให้น้องกินข้าวน้องกินไปนิดเดียว
อ้วกเหมือนจุก เสร็จแล้วอะ
ถึงตีหนึ่งน้องอ้วกสี่ห้ารอบอะน้องแต่น้องยังไหว

จนอ้วกหายไปเงียบเงียบเสียงอ้วกมันหายไปไปก็เลยเรียกน้องครีมน้องครีม

ไม่มีอะไร คนที่ฉีดยาให้น้องโรงเรียนผอไม่ได้มาติดต่อ
ผมอะ มันเป็นไข้อะมันบอกแบบเนี้ยแล้วเขาก็ ไป
คุยโทรศัพท์กับอนามัย แล้วเขาก็ย้อนกลับมาบอกว่า เราวัดไข้นะตอนเช้า
แต่เอาจริงพี่ตอนเช้าวัดไข้อะแต่น้องฉีดวัคซีนบ่ายสองนะ
เอ่อตรวจไข้ไหมก่อนฉีด ทุกคนตอบยืนยันว่าไม่ตรวจ
อยู่คำเดียวอะพูดทั้งคืนอะทั้ง
คือหนึ่งวันที่น้องเป็นจุกอก

ผิดชอบออกมาพูดเรื่องนี้ อยากให้เขามาชี้แจงให้หนูอะหนูอยากจะรับความเป็นธรรมเท่านั้นหนูไม่ต้องการเงินนะพี่
คือ ลูกหนูเป็นอย่างเงี้ยเป็นใครใครก็แบบ รับไม่ได้อะอยู่ดีลูกหนูจะมาเสียโดยที่สาเหตุอะไรก็ไม่รู้อะ
อย่างนี้ลูกหนูจะมาเสียโดยที่หลายเหตุอะไรก็ไม่รู้อะ